คุณผู้ชมฮะเรื่องของงูเนี่ยเราก็ต้องมาเล่าสู่กันฟัง
เพราะเราไปเจอกับงูที่พิษร้ายแรง
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตลอดข่าวของเราเนี่ยเล่าเรื่องงูมาหลากหลายชนิดมาก
งูเหลือมงูจงอางงูกับปะงูสิงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
แต่คราวนี้ค่ะมาดูงูชนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นงูที่หายากแล้วมีพิษร้ายแรงติดหนึ่งในเจ็ดของงูพิษเลย
งูที่ว่าจะเป็นอะไรเดากันถูกไหมไปดูค่ะ
มากันที่บริเวณนี้ค่ะสาราเจ็ดแสนป่าชุมชนเขาพลอยแหวน
ตะบนพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
สิบเอกนัทธพลได้รับแจ้งให้มาจับแม่งูอะไร
งูอะไรเมื่อกี้พูดชื่อไปแว๊บแล้ว

งูถังงูถัง งูถังมีด้วยเหรอ
มันลงไปในถังแล้วเออใช่มันกำลังลงถังแล้ว
แต่นี่คืองูกระปะ งูกระปะเนี่ยเป็นงูที่เอาจริงอ่านตลอดข่าวมาก็ไม่ได้เจอบ่อย งูกระปะ
แต่ก็มีเคยเจอบ้างแต่ไม่ได้เจอกันบ่อยก็คือเป็นงูที่หายาก
แล้วการจับงูในครั้งนี้ค่ะสิบเอกนัทพลเขาจะใช้ขอที่เป็นขอเหล็ก
ดึงแม่งูออกมาดึงออกมาจากไหนรู้ไหมรังไข่
อ่าขณะที่แม่งูมันกำลังพยายามเลื้อยกลับไปที่รัง
คุณดูนะมันพยายามเลื้อยกลับไปแต่ด้วยความที่ว่ามันอ่อนแรงจากการที่มันคงจะแบบอดอาหารเพื่อกกไข่
อันนี้เขาสันนิษฐานนะในที่สุดเจ้าหน้าที่เขาก็จับแม่งูกระปะตัวนี้ได้
คือความยาวมันโอ้โหคุณดู คุณดูไข่ดิ ไข่เป็นแผงเลย เป็นแพเลย
ตายแล้วขนลุกคือแม่งูก่อนมาพูดถึงแม่งูกระปะตัวนี้ที่อยู่ในในกล่องนี้นะคะ
ความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรนะมีไข่อยู่ในรังที่ยกออกมาให้ดูกันเนี่ยเป็นแพเนี่ยทั้งหมด สามสิบสอง
ฟอง โอ้โฮ เท่ากับเลขช่องไทยรัฐเลยค่ะ แล้วหลังจากที่แยกแม่งูใส่กล่องนะ
แล้วก็แยกไข่กันเอาไว้เนี่ยนะเดี๋ยวจะนำไข่งูไปทำการเพาะฟักแบบอนุบาลก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชนย้ำตรงนี้ไม่ได้มาปล่อยป่าตรงเขาบอกตรงนี้ป่านี่ก็มาปล่อยป่า
ไม่ได้ ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปปล่อยในที่ที่มันควรจะอยู่ก็คือธรรมชาติที่มันห่างไกลจากชุมชนน่ะนะคะ
เล่าก่อนว่างูกระปะนี้เป็นงูที่มีพิษรุนแรงมากนะแล้วก็มักจะพบในพื้นที่เกษตรกรรมอย่างเช่นพวกสวนยางพาราอย่างเงี้ย
หรือสวนปามอะค่ะเอาจริงข่าวที่มีคนถูกงูกัดเยอะบ่อยอยู่เหมือนกัน
งูตัวนี้ก็เลยได้รับฉายาว่างูกับระเบิด หรือ นักเลงสวนยาง เพราะ ว่าบางทีมองไม่เห็นอ๋อบางทีไปเหยียบมันไง ผม เข้าใจแล้ว
เหยียบไง ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นงูพิษที่มีอันตรายต่อมนุษย์มากนะคะ
ถ้าหากว่าโดนกัดแล้วเนี่ยไม่ได้รับการรักษาทันทีเสียชีวิตได้เลยนะ
วิธีการรักษางูทำยังไง ก็คือถ้าเกิดว่าถูกงูฉกที่ขา
เราก็จะต้องเอา เชือกมารัดที่ขาป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
แล้วถ้าหากว่า งูฉกที่วิภาวดี เอาไปไวจังเลย ไปฉกที่วิภาวดี
แล้วทำยังไง ก็คงต้องเอาเชือกมารัดที่ที่สะพานควายเพื่อกันพิษ
วิ่งแล่นเข้าสู่ไทยรัฐทีวี แล้วต้องวิ่งออกแล้ววิ่งออกอนุสาวรีย์
คุณรีบโยนไปจังเลยอะ ก็รีบแบบเวลาเป็นเงินเป็นทอง
ยังไม่ทันจะฉกแขนเลยอะ มันต้องฉกแขนก่อน
ที่แล้วคุณบอกให้รีบมาแบบนี้ไง
เหรอเอาก็กลัวเสียเวลาไม่เป็นไรไม่เป็นไร